คนอื่นวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของที่ดินของคุณปรินา

ป้อมบอกค่ะว่าก็เรื่องส่วนตัว

เพราะว่าจริงแล้วคุณปรินาคุณเอ๋ปรินาถูกแต่งตั้ง
เป็นเหมือนกึ่งโคศกตอบกลับของพักถูกไหมล่ะ

พอเกิดเหตุแบบนี้จะกระทบพักพลังประชารัฐไหม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับประเด็นการที่

ถูกยื่นตรวจสอบการครอบครองที่ดินกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
จังหวัดราชบุรีว่าบุกลุกป่าสงวนหรือเปล่าเนี่ย

มันมีกระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายอยู่แล้ว
เจ้าตัวคงจัดการปัญหานี้เองได้
อย่าตีความว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่นางสาวปารีนาเปิดโปรง
เรื่องที่ดินแม่ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่อย่าเอาไปโยงกัน
มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะไม่ใช่ไป

รื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการตรวจสอบนะการได้มานะ ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะ ตรงนี้มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่กระทบกับพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ ไม่ไม่

ตอบเรียบตามสไตล์รองนายกอย่าไปคิดมาก

ก็ตอบเหมือนที่นายกรัฐมนตรีตอบนะฮะ
แต่ว่าจริงการวางตัวของคุณเอ๋ปรีนาไกรครุปเนี่ย
เธอจะทำท่าสนิทสนมกับทั้งนายกรัฐมนตรีเห็นไหม
งานเลี้ยงที่ไปที่คอรมอสัญจรก็ไปกอดนะฮะ
ว่าจะปกป้องหรือเปล่า

แต่พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย

ส่วนถามว่าวันนี้คุณปรินาอยู่ไหน
นี่ครับไปประชุมนัดแรก

หรือว่าคนเรียกชื่อย่อว่ากรรมาธิการปราบโกงนี่แหละครับ

ไม่ขอให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงปัญหาการครอบครองที่ดิน
รัฐมนตรีช่วยเกษตรนะเอาเอกสารไปมอบให้
สิทธิ์ข่าวก็พยายามที่สอบถามเหมือนกันซักถามเหมือนกัน
บอกว่าถ้าต้องการทราบความคืบหน้า
ให้คุยกับเจ้าหน้าที่ส่วนตัวก็ยินดีทำตามระเบียบนะครับ
แล้วก็ปปชจะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินที่ราชบุรีในช่วงเช้า

แต่ว่าในเวทีนี้นะคุณขอติ่งนิดหนึ่ง
เวทีนี้มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

เพราะเมื่อเช้าพลเอกชายชาญช้างมงคล

ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กำลังชี้แจงเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบ

ยกมือทักท้วงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทซึ่งเป็นประธาน
และก็พูดกับประธานบอกระวังท่านจะติดคุก

ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หันมาตอบโต้
ชี้ไปทางนางสาวปรินาและพูดว่าคุณขู่ผมเหรอ
เปิดมาขนาดนี้ก็มีสวนแน่นอนล่ะค่ะ
เออก็คุณปรินาไปแสดงพลังอยู่ในกรรมาธิการอยู่นะฮะ

เรื่องนี้มีความเห็นจากนายนิพิษอินทรสมบัติด้วย
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับคำชี้แจงทางคุณพ่อของคุณปรินานะ
ที่ออกมาชี้แจงแทนลูกสาวบอกว่าที่ดินนี้ทำกินถูกต้องจริง
คือคุณปรินาไปซื้อในฐานะเกษตรกร
ไม่ได้เป็นเกษตรกรเถื่อนแล้วก็เอาไปทำเป็นฟาร์มไก่
แล้วก็ มันส่งต่อกันมาหลายทอดแล้ว
ลูกพืชด้วยปลูกมันปลูกสับปะรด
เขาบอกว่ามีการจ่ายภาษีมีการเป็นที่ดินพบท๕

ทีนี้เรื่องนี้คุณนิพิษเลยบอกว่าต้องระวังนะ
เวลามีเรื่องประเด็นบุกรุกที่ดินของรัฐทีไร
คนบุกรุกก็จะชอบบอกว่าครอบครองและเสียภาษีถูกต้อง
มีใบพบทห้ามาแสดงเรียบร้อย
พบทห้าก็คือใบเสียภาษีบำรุงท้องที่ค่ะ
คุณนิพิษบอกว่าไอ้ใบนี้มันคือใบแสดงว่าคุณเสียภาษีบำรุงท้องที่
แต่ไม่ได้เป็นหลักฐานว่าคุณมีสิทธิ์ครอบครองพื้นที่นี้โดยชอบนะ
เพราะฉะนั้นจะใช้ใบนี้มายืนยันกับรัฐว่ามีสิทธิ์เหนือรัฐ
ทำไม่ได้ในทางกลับกัน
ระวังมันจะกลายเป็นหลักฐานมัดตัวเองเป็นดาบสองคม
คือเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์สุภาพบอกว่าต้องชี้แจงให้ละเอียดนะคะ

ถ้าเป็นชาวบ้านตามลำป่านี้ติดคุกกันไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องชี้แจงให้ละเอียดจริงว่า
ได้มาอะไรยังไงเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลง
ปี๕สี่ก็ดีอีกปีก่อนก็ดี
มันเปลี่ยนแปลงหมดว่าที่ดินนี้ตกลงเป็นของหลวงเป็นสอบประกอบ

เรื่องนี้ยังอีกยาวนะครับเพราะว่าต้องตรวจสอบกัน
แล้วก็ให้ความกระจ่างแก่สังคมให้ได้นะครับ